คนไร้แทงป้าเขาก็มาสั่งนะแต่ป้ามันติดคิวอยู่สี่คิว
เขาสั่งเสร็จแล้วเขาก็ไปไหนต่อไหนไม่รู้เขาคงจะเมามากเลย
แต่เขาพอกลับมาว่าถามกับข้าวพอดีอาหารมันหมดเนอะ
เขาก็ไม่พอใจเดี๋ยวกูจะไม่ให้มึงทำอยู่ตรงนี้
กูจะเผาร้านมึงทิ้งอะไรประมาณนี้แหละนะพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้นะมัน
โคตรพ่อโคตรแม่จะเผาร้านทิ้งมั่งอะไรมั่งอะ ทีนี้เขาก็เดินไปที่รถเขา
เขาก็ เอามีดออกมาไล่แทงป้าแต่ถ้ามีปืนคงยิงป้าตายเลย
ความโมโหของเขานะ ทุกวันป้าก็อยู่อย่างระแวงอะ
ภาวะบางทีลูกค้ามาสั่งกับข้าวป้าก็ภาวะนะ คือความระแวงอะมันน่ากลัว
ถ้าใครไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้หรอกว่าน่ากลัวขนาดไหน
แต่คนเรามันต้องมีสตินะมาหิวอะไรจะขนาดนั้น

คือน่ากลัวมากเลยนะ ตาสายตาเขาที่ที่เหมือนเหมือนเคืองกันนานนั่นน่ะ
ความหิวหรืออะไรเราก็ไม่รู้นะ โมโหอย่างแรงเลยแหละ อือฮึ
ขับรถจะชนร้านอีกป้าต้องวิ่งหนีเนี่ย
แฟนเขานะแฟนเขาว่าถ้าป้าช้าก็ไปกินร้านอื่นได้
แต่เขาไม่ฟังเขาไม่ฟังแฟนเขาเลย
แจ้งตั้งแต่วันเกิดเหตุ ตำรวจมาแต่ตำรวจไม่คุมตัว
ปล่อยให้เขาไปโรงพักเอง ที่จริงมันต้องคุมตัวตั้งแต่วันที่ไล่แทงป้าแล้ว
ไปตรวจฉี่ก็ได้ไปตรวจแอลกอฮอล์ แต่ตำรวจไม่ทำอะไรเลยจนทุกวัน
แต่จากเหตุการณ์ครั้งนั้นป้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเนาะ
ไม่ได้รับหรอกแต่ว่าความรู้สึกของเรามัน มันผวา
เขาติดต่อมาพูดคุยไหม?
เพิ่งได้คุยเมื่อวาน เขาว่าไงบ้างคะ?
เขาโทรมาขอโทษ เขาให้ป้าไปถอนแจ้งความ

ต้นที่สอบถามเนี่ยครับทางผู้ก่อเหตุเนี่ย
บอกว่าไปธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ กรุงเทพนะครับ
แต่ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าสอบปากคำแล้ว
พนักงานสอบสวนจะออกหมายจับก่อนก็ก็ต้องจับ
คือถ้าหมายจับออกแล้วเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องจับนะครับ

โน้ท